ให้ดูผู้หญิงคนนี้หน่อยเพราะว่ามีญาติของไม่ใช่ญาติของผู้หญิงคนนี้นะ
เป็นญาติของคนที่เขาถูกกล่าวหา
ว่าส่งเสือโครงผีเสือโครงเนี่ยมาเข้าสิงผู้หญิงคนนี้
เอาใหม่เดี๋ยวก่อนผีเสือโครง
ส่งมาเข้าสิงผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขาทำให้เขาเสียหาย
ช่วยหน่อยทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยช่วยติดต่อหมอปลามาหาความจริงให้หน่อยได้ไหม ก็อยากรู้เหมือนกัน
ก่อนหมอปลาจะไปส่งติไปก่อน
ติบอกดูคลิปนี้ก่อนพี่ดูคลิปนี้ก่อน ไปดูนะฮะเป็นยังไงนะครับ
มันซ่า มึงชื่ออะไร บอกเจ๊
คุณเสือโค้งพูดได้ด้วยเหรอ นี่ฮะ
ค่อยไล่ไปนะฮะเอาผู้ชายคนนี้ก่อนเห็นไหม

อันนี้เขาเป็นหมอผีพื้นบ้าน

ช่วยผู้หญิงคนนี้นะครับ

นี่นะฮะคือญาติญาติก็จับตัวไว้นะ

ไม่รู้ไปจับที่ไหล่ ถ้าจับมือเขาอาจจะไหล่สั่นแทน
ท่านผู้ชมครับหมอผีพื้นบ้านคนนี้เนี่ยก็เลยเอางี้
ให้ญาติเนี่ยวีดีโอคอลไปหาผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นญาติกันนะ
แล้วก็เป็นคนที่ทำของใส่ผู้หญิงคนนี้ นี่ฮะ
ที่วีดีโอคอร์เนี่ยไปหาคนที่คาดว่าทำของใส่นะครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็โอ้โหกรีดร้อง
บางช่วงเนี่ยนี่ฮะเหมือนเสือ เห็นไหมเหมือนเสือโครงคำรามออกมานะครับ
คือหมอผีพื้นบ้านคนนี้เขาก็เลยถาม
เรื่องของเรื่องคือพอหมอผีพื้นบ้านผู้ชายคนนี้เขาถามว่า
ใครส่งมา ใครส่งเสือโครงผีอะไรต่างนานามาเข้าสิงเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ที่ถูกเข้าเนี่ยเขาก็พูดชื่อออกมาบอกชื่อประดิษฐ์
ทีนี้คนชื่อประดิษฐ์เขาบอกเขาก็งานเข้าสิ
เขาก็งานงอกสินะฮะน้องสาวของผู้ชายที่ชื่อประดิษฐ์ที่ถูกเอ่ยชื่อถึง
จากหมอปลามือปราบสัมภเวษี หมอปลาก็เลยส่งมาให้เราดูด้วยนะฮะ ค่ะ อืม
นี่ฮะแล้วหมอปลาว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
เอาเป็นว่า เรื่องนี้เนี่ยทางฝ่ายที่เสียหายที่ถูกอ้างชื่อถึงบอกว่า
ความจริงแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีปัญหากันอยู่กับผู้หญิงที่อ้างว่าถูกผีเข้า
กำลังมีปัญหาเรื่องการแบ่งที่แบ่งทางกันอยู่
เลยเชื่อว่าฝ่ายนี้พยายามจะใส่ความพี่ชายของเธอให้เสียหาย
ในคลิปเนี่ยหมอผีพื้นบ้านเนี่ย คือมีช่วงหนึ่งเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาอ้างนะทางฝั่งที่เสียหายเขาอ้างบอกว่า
หมอผีพื้นบ้านผู้ชายคนนี้ยังอ้างว่าตัวเขาเนี่ยเก่งกว่าหมอปลาด้วย
ก็เลยอยากให้หมอปลาไปช่วยหน่อยโอ้โหนี่ฮะทีแรกติมาบอกผมคิดว่าเอ๊ะ
เสือโค้งเสือโครงอะไรฟุตบอลยูโรหรือเปล่ามีแต่สิงโตคำราม
นี่มาดูคลิปนี่เสือโครงด้วย นี่นะฮะ ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะไปดูหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ หมู่บ้านหนองแช่เสาอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
แล้วเจอกับผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปว่าถูกผีเข้า ท่านผู้ชม จำได้ไหมฮะนี่คนนี้ครับนี่คนนี้นี่แหละ ค่ะ คนนี้เหรอคะ
วันนี้ก็ท่าทางปกติดีนะครับ ชื่อว่านางสินไทย ค่ะ อ่านี่ฮะอายุ สามสิบสอง นะครับ
ติก็เลยถามว่าเออตกลงมันยังไงกันพี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ นะตอนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย
ตอนเธอกำลังอุ้มเด็กอยู่มีความรู้สึกเหมือนกับมีอะไรบางอย่างวิ่งเข้ามาที่ขามันเข้าใส่ที่ขาก่อน ค่ะ
แล้วมันไล่มาถึงหัวเข่า จากนั้นไม่รู้สึกตัวเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าอุ้ยทำไมคนมามุงดูเราเยอะจังเลยนี่ฮะ นี่พี่สินไทยก็บอกเห็นไหมฮะ
แล้วเธอบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตอนที่รู้สึกตัวว่าทำไมคนมาแบบมาอยู่รายล้อมรายล้อมรอบเราไปหมดเนี่ยก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
ญาติญาติบอกว่าเธอเนี่ยถูกคนส่งวิญญาณเสือโคร่งมาเข้าสิงร่าง ทำท่าเหมือนเสือส่งเสียงคำรามหมดเลยด่าทอคนอื่นแล้วก็พูดไปถึงคนชื่อประดิษฐ์นี่ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย พี่สินไทยเนี่ยเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าถูกเสือโคร่งเข้าสิงจริงนะครับ
แล้วเสือโครงที่มาสิงเนี่ยมาจากคนที่ศักยันต์เสือโครงปล่อยออกมาเพื่อต้องการลองวิชาด้วย แล้วก็มากลั่นแกล้งเธอด้วย
เราก็พยายามถามว่าแล้ววันนี้เนี่ยเสือโครงจะมาไหมติถาม

เธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะวันนี้พี่ก็อ่อนแรงซะด้วย

พักฟื้นอยู่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหคำรามไปเยอะเหลือเกิน
ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาทำอะไรกัน
ไม่ไม่แล้วเขาเล่าเล่าว่าเสือเข้าแล้วมีพูดอะไรไหมครับ
บอกว่าพูดนู่นพูดนี่อยู่แต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรไปไง

เราคิดว่าอะไรเข้าเราครับผม
หนูก็ไม่รู้อะแต่ถ้าฟังจากที่เขาพูดก็น่าจะเป็นเสือ

เพราะเขาบอกว่ามีคำลามแล้วก็มีทำมือจะโดดจะอะไรด้วยประมาณเนี้ย
ใช่ก็บอกว่าพูดด้วย ก่อนที่จะเอาหมอดูมาดูเนี่ยคือไปดูหมอ
แล้วบอกว่าเขาบอกว่ามีเสือเข้ามานะมีคนที่ว่าเขาปล่อย
ของเขาเล่นของเขาปล่อยมาเป็นเสือเขาอยากลองของ เขาก็เลยปล่อยมาเขาบอกว่าให้รีบเอาหมอดูมาดูนะถ้าไม่รีบเอามาทำน่ะคนคนนี้จะเป็นบ้านะเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้ว
มันจะพาวิ่งหนีไปทั่วไปที่คือไม่รู้สึกตัว ท่านผู้ชมเห็นแล้วเชื่อไม่เชื่ออย่างไร นะฮะ คำถามนี้อาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบ ก็ ค่ะ ค่ะ

ว่าเขาเสียหายเพราะถูกอ้างชื่อถึงว่าปล่อยเสือโครงมาใส่ผู้หญิงคนนี้

เราก็คุยกับทางพี่ชายของคนนี้เขาก่อน

พี่ชายของคนที่ถูกผีเสือโครงเข้าเนี่ยนะฮะ
ก็ถ้าในคลิปก็คือผู้ชายเสื้อสีแดงที่จับอยู่

น้องสาวเนี่ยถูกผีเสือโครงเข้าสิงมาสองวันแล้ว
เสือโครงมันเข้าสิงแล้วนะสองวัน
จนวันที่สามเนี่ยมีอาการอีก
ต้องไปตามหมอผีพื้นบ้านมาช่วยขับไล่
ก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเสื้อสีกรมท่าเนี่ยนั่งตรงกลางเนี่ย
หมอผีพื้นบ้านคนนี้บอกว่าน้องสาวถูกเสือโครงเข้าสิงจริงนะ
ท่าทางคือร้องคำรามทำท่าตะปบเหยื่อแลบลิ้น
ที่สำคัญคือแม่ไอ้เสือตัวนี้มันร้ายกาดจริงมันพูดได้ด้วย
แลบลิ้นด้วยเหรอคะ นี่แลบลิ้นด้วยพูดได้ด้วยนะ
ก็เลยไปจับน้องเอาไว้ไม่ให้ดิ้นนะแต่น้องเนี่ยโอ้โหแรงเยอะมาก
หมอผีก็เลยถามว่าใครส่งมาน้องก็พูดออกมาว่าประดิษฐ์

แล้วนี่เขาวีดีโอคอลคุยกับใครให้เสือโครงคุยกับใครคะ
คุยกับญาติที่มีปัญหากัน อ๋อ กับนายประดิษฐ์ที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยเหรอ
ฝั่งนั้นน่ะเหรอ น่าจะประมาณอย่างนั้นแต่ไม่ได้คุยกับนายประดิษฐ์ตัวจริง
อ่าคุยกับฝั่งทางนั้น อ่าแล้วแล้วถามว่าใครส่งมาเขาบอกชื่อประดิษฐ์
เป็นเขยจากต่างถิ่นอ่านี่ฮะคือเขาบอกว่าสุดท้ายหมอผีเนี่ย
ต้องเอารากไม้มาถูตามร่างกายแล้วก็ให้เคี้ยวกินนะฮะ
วิญญาณเสือโครงถึงออกจากร่างน้องสาวไป
เขายืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงนะครับ
เพราะรู้มาว่าพี่เขยเนี่ยศักยันต์เสือโครงอยู่
เขาเคยเห็นพี่เขยเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วกระโดดลงมาจากหน้าต่างบ้านด้วยนะ
นี่ฮะ เดี๋ยวฟังเขาหน่อยครับ
ไม่แต่ที่เข้าที่แรกก็ไม่คิดว่าเขาอย่างนี้นะ
ทำไมแล้วทำไมมันเพิ่งมาเข้าอยู่มานานแล้วครับสิบหกปีแล้ว ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน

อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ของเขา
นี่ฮะเราก็เลยต้องไปถามต่ออีกฝั่งหนึ่งบ้าง

ติก็ไปหาพี่ประดิษฐ์เลย
พี่ประดิษฐ์อายุสี่สิบสองที่ถูกกล่าวหาว่า
ส่งเสือโครงไปเข้าสิงนางสินไทย คนนี้ คนนี้เหรอ
โคร่ง เคยปีนแล้วกระโดดลงมาจากหน้าต่างบ้าน พี่ประดิษฐ์บอกไม่มีเลยฮะ อยู่ตรงไหนอะข้างหลังเหรอ
ผมไม่เคยศักดิ์เลยอาติดูนี่เห็นไหม ถอดเสื้อ
ขนเขา ขนพี่เขาเองนี่ไม่มี
พี่เขาบอกไม่มีเลยฮะไม่มีรอยสักอะไรเลยตามร่างกาย

นี่ดูซิมีอะไรบ้างนี่นะฮะ

ฝั่งนู้นเขาบอกว่าศักยันต์เสือโครง
เขายืนยันไม่มีนะฮะ

เป็นพี่เขยของทางฝั่งนั้นจริงนะ

ไม่รู้ว่ามาอ้างถึงชื่อเขาทำไม
ว่าปล่อยเสือโครงเนี่ยไปสิงร่าง
ไม่เคยศักยันต์ไม่เคยเล่นของ

นี่เรื่องใหญ่

เดี๋ยวก่อนนะยังไงนะ
เคยถูกกล่าวหาว่าออดแอบซ่อนเงินเมีย

โดนกล่าวหาว่าทำให้พี่ชายของภรรยาคนหนึ่ง

ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลยนะ

ก็ปล่อยเสือโครงไปสิงฝั่งนู้น
ถ้าผมจะมีนี่ติดูนี่

เนี่ยห้อยติดตัวอยู่
เมื่อสักครู่นี้นี่เห็นไหมที่อรัชพรถาม ค่ะ
พระปางลีลา พระสมเด็จ
หลวงปู่ทวดแล้วก็ที่ยาว

พุทธคุณก็คือปกปักรักษาป้องกันคุณสายมนต์ดำ
เรื่องที่เขากล่าวหาผมนั่นมันเกินที่ผมจะรับได้
เขากล่าวหาว่าผมใส่ของทำให้แฟนของพี่สะพ้ายตายครับ
แล้วกล่าวหาว่าผมยักยอกเงินจากพี่ชายเขา
คนที่มาทำงานอยู่ต่างประเทศมาออกรถคันนี้
โดยความจริงคือผมหาด้วยลำแข้งตัวเองครับ
แล้วก็กล่าวหาว่าผม มุบมิบเงิน โอน ไปให้แม่เจ็ดหมื่น

คิดนะในประเด็นคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะความที่ว่าความ
ความคิดของตัวเองและความตกใจและความกลัวนะ
ผมว่าไม่พ้นเรื่องมรดก ทำไมครับผม เขากลัวผมฆ่าแฟนเอามรดก ที่ในที่เขาพูดมาว่า
เขาเคยบอกคนอื่นแล้วว่าผมเป็นคนทำให้แฟนคนนี้ตาย
ไม่มีใครเชื่อ ถ้าเขาพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาคิดมานานแล้ว
มีปัญหาอะไรกันไหมถามจริง

ตัวเราแล้วก็แฟนแล้วก็ทางอีกฝั่งนะครับ

ไม่เคยมีกันก็คุยกันกินกันไปลูกหลานนี่แหละค่ะ
คนพูดแบบสนุกสนานหยอกล้อไปเรื่อยบางทีผมก็หยอกเมีย
ก่อนหน้านี้สองครั้งที่ผีเข้าเขาเสือเข้าเขา

มาจากไหนครับมาจากไหนเขาบอกมาจากไหนมาจากเราหรือมาจากไหน
เขาก็ไม่พูดยังไม่พูดเลยค่ะสามสองสามวันเขาไม่พูด
เขามีอาการเฉยเข้าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกอย่างนั้นแหละ
จนวันสุดท้ายนั่นแหละเขาถึงได้เข้าเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ข้าวจริงได้ออกชื่อว่านายประดิษฐ์ชัยทองศรี
คือถ้าฟังจากพี่ประดิษฐ์เนี่ยก็คือทางฝั่งพี่น้องฝั่งภรรยาเนี่ยระแวงเขา
กลัวว่าเขาเนี่ยจะมาทำร้ายตัวภรรยาหรือว่าจะมาฮุบสมบัติของฝั่งภรรยา
ก็เลยพยายามที่จะใส่ร้ายเขาด้วยเรื่องราวต่างนานา

หาว่าปล่อยเสือโครงที่ศักดิ์อยู่เนี่ยไปเข้าสิงญาติพี่น้อง
ก่อนหน้านี้นี่หาว่าแอบอมเงินเมียเจ็ดหมื่น

แสดงว่ามันต้องมีอะไรแล้วล่ะนะสำหรับสองฝั่งนี้
หมอปลาเนี่ยที่ทางฝั่งของที่ถูกกล่าวหาเขาขอความช่วยเหลือมาเนี่ย
บอกว่าโอ้โหไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นความเครียดมากกว่าของผู้หญิงที่มีอาการคล้ายกับถูกผีเข้า
แล้วทีนี้ไอ้ผีโค้งผีเข้าหมอปลาบอกว่ามันก็ไม่แหมไม่มีอยู่แล้วล่ะนะ
ยิ่งบอกเสือโครงเข้านี่ไปกันใหญ่เลย
ตอนที่เขาถามว่าใครส่งมาแล้วไปเอ่ยชื่อคนอย่างนี้เสือที่ไหนจะพูดได้

อยากจะฝากบอกสังคมนิดหนึ่งนะไอ้เรื่องเคสผีเข้าเคสนี้
อย่าเอาความเครียดของตัวเองนะ มาสร้างความเชื่อให้กับสังคม
อย่าเอาความคิดของตัวเองไปหาผลประโยชน์โดยการทำแกล้งผีเข้า
และหาผลประโยชน์เข้าตัวเองอย่าครับนะแล้วก็ฝากสังคมด้วยนะ
การที่ผีมันจะเข้า งูพูดไม่ได้ หมาพูดไม่ได้ เสือก็พูดไม่ได้
ก็เหมือนเคสนี้เสือพูดได้
สรุปคือ เสือไม่ได้ แต่อีร่าง
อะไรก็ที่ว่าเราปล่อยวางได้เราก็ปล่อยวางไปนะ
ไอ้เสือสมิงมันคงไม่มาแย่งมรดกกับมึงหรอก
ถ้าเสือสมิงมาแย่งปลามาแย่งเนื้อที่กำลังกินกันดิ
เออน่าเชื่อเสือสมิงมาแย่งที่ทางกันเนี่ยมันไม่มีหรอก
นี่ฮะคือทางฝั่งที่ถูกอ้างชื่อถึงคือพี่ประดิษฐ์เนี่ย
เขาบอกเขาติดใจมากนะฮะค่ะถึงขั้นขอเบอร์ของคนที่บอกว่า
เป็นหมอผีผีหมอพื้นบ้านอะไรที่มารักษา
อ่าใช่แต่ว่าอีกฝั่งนึงเขาก็ไม่ยอมให้
เขาอยากจะโทรไปถามโทรไปเคลียร์แล้วว่า

จนถึงขั้นเข้ามาอ้างชื่อผมอะไรอย่างนี้ผมเสียหาย

ฝั่งของนางสินไทยมาทำแบบนี้ทำไม
สรุปก็ตกลงกันไม่รู้เรื่อง
แล้วเขาเลยตกลงกันว่าเอาอย่างนี้
พรุ่งนี้ไปเจอกันที่โรงพัก ที่สภ.โอ้ ลำดวน

ตกลงสองฝั่งนี้เนี่ยครอบครัวเดียวกันเนี่ยเครือยาศกันเขาจะเป็นยังไงต่อ
เนี่ยเดี๋ยวให้คุณติตามให้ต่อกันแล้วกัน
ถ้าเป็นเรื่องขัดแย้งกันจริงเนี่ยอย่างน้อยเป็นคนในครอบครัว

แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือจากวิทยาศาสตร์แล้ว